ส่วนที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำถ้าหากคิดคิดไม่ออกเอ๊ะจะไปที่ไหนดีแล้วก็ไปที่จังหวัดนครปฐมสิครับ
ไปเจอกับตาทองงิ้วรายที่วัดสว่างอารมณ์ โอ้โหที่นี่คนเยอะ ค่ะ
หลั่งไหลกันมาเพียบเลยครับ นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับวัดนี้นะครับ
วัดสว่างอารมณ์ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ประชาชนเขาไปกันเยอะครับไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะนักวิชาการด้านการคำนวณตัวเลขรายปัก
เดี๋ยวนะดิฉันความพยายามมากอะ ขอชื่อใหม่สิคุณ
นักวิชาการด้านคำนวณเรื่องของตัวเลขรายปัก

สิบห้าวันก็จะมาทีนึง ก็จะมานั่งส่องมานั่งดูกัน
ก็ส่องไปที่นี่แหละครับอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วราย
ที่มีหยดน้ำตาเทียนคดเคี้ยววนไปวนมาที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แหละ
เขาก็ตีกันไปอย่างว่าต้องใช้จินตนาการ
เรื่องพวกนี้นะครับบางคนก็เพ่งกันไปบางคนก็เอามือถือมาถ่าย
แล้วก็ได้โชคได้ลาบไปแล้วก็กลับมาพร้อมกับเสื้อผ้ามัน
ถวายให้กับตาทองนิ้วรายตามความเชื่อ จ้า

เสร็จปั๊บต้องรีบลุกแล้วก็ให้คนที่มารอด้านหลังมาเสี่ยงกันต่อ
โอ้โหแล้วก็หล่นปุ๊บแล้วก็ตีกันไปว่าใครได้เลขอะไรแบบนี้
มันเป็นความเชื่ออันนี้ก็ห้ามกันไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
อะเมื่อจบกระบวนการจินตนาการด้านตัวเลขแล้ว
โอ้โหดีจะได้ไม่ลืม

มันเดินไปแล้วตัวเลขที่มันอยู่ในสมองคิดเอาไว้จำเอาไว้มันจะตกหล่น

ลืมเลย ต้องไปขอใหม่ไปเสี่ยงเซียมซีใหม่อาจจะ

เพราะฉะนั้นหน้าวัดก็มี
แล้วหลายเจ้าหลายแผงเลยนะครับ
เขาบอกเลยครับว่าโอ๊ยมากันเยอะมาก
ทั้งคนซื้อคนขายเพียบจริงยังไงซะ
คุณผู้ชมที่อยากจะพอลองเพ่งดู
ลองใช้จินตนาการดูตอนนี้ที่ดูอยู่ทางหน้าจอ

เพราะฉะนั้นผมจะให้ดูนี่เลย
อ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของตาทองนิ้วรายของครั้งล่าสุดนี้
แล้วลองจินตนาการดูซิว่ามันจะเป็นเลขอะไร

เทคโนโลยีกราฟิกอิเมอร์ซีฟสุดทันสมัยของทางไทยรัฐทีวีดูแล้ว

สิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรออภินิหารแบบว่า

เทคโนโลยีกราฟิกของไทยรัฐของเราเนี่ย

คือปกติเราจะเห็นเป็นเลขงองงออะไรอะ ใช้สมาธิ ก็เล่าไปด้วย
เจ้าแม่เขากำลังลงหรือเปล่า เอาละถ้ารอเจ้าแม่ก็รอจนปิดรายการเลยดีกว่าไหม งั้นถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหมเนี่ย

คุณเสียงดังลืมเลยเนี่ย

ให้ดูไว้แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้

เดี๋ยวจะหาว่าเรามามอมเมา

ล้อเล่นใครจะไปทำให้งมงายแบบนั้น
คือเราเนี่ยนำเรื่องราวแบบความเชื่อมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

ว่ามีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป